เอาไปดูข่าวนักเรียนนักเลงครับพาเด็กชายคนหนึ่งนะฮะ
ค่ำยันตีสี่ที่สำคัญบังคับให้ทำอะไรรู้ไหม
ไปร้องให้น้าชายเนี่ยมาช่วยรับไปหน่อยอยู่ไม่ไหวแล้ว
ล่าสุดนะครับแม่เด็กที่อยู่ต่างประเทศนะฮะ
พอทราบว่าลูกชายถูกทำร้ายแบบนี้โพสต์ร้องขอความเป็นธรรมเลยครับ
เคยเห็นแต่ในข่าวไม่คิดว่าจะเกิดกับลูกเรา
จิตใจคนเป็นแม่ไม่ต้องพูดถึงค่าเทอมก็ต้องจ่าย
โรงเรียนประจำในกรุงเทพมหานคร รุ่นพี่บังคับให้น้องอมจุดจุดจุด
ขัดขืนโดนซ้อมนะครับเวลาน้องคุยโทรศัพท์กับแม่
จะมีรุ่นพี่คุมตลอดรุ่นพี่เนี่ยกลัวน้องจะเอาเรื่องมาเล่าให้ผู้ปกครองฟังนะครับ
เพราะแม่เนี่ยโทรหาน้องทุกวันแม้จะอยู่ต่างประเทศก็ตาม
ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับได้พูดคุยกับนายกฤษดาน้าของเด็กคนนี้
เล่าให้ฟังบอกว่า สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมาครับหลานอายุสิบห้าเพิ่งมาจากต่างจังหวัด
มาเรียนม สี่ ที่โรงเรียนประจำแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครย่านมีนบุรีนะฮะ
หลานชายโทรศัพท์มาขอความช่วยเหลือบอกทนไม่ไหวแล้วนะ คือถูกทำร้ายห้าครั้งแล้วนะครับ
ทำร้ายตั้งแต่หัวค่ำจนประมาณสักตีสี่และมีการบังคับให้อมอวัยวะเพศชายด้วย
แต่หลานชายขัดขืนไม่ยอมไงถูกต่อยถูกรุมแบบห้ารุมหนึ่งนะครับคุณผู้ชมฮะ
พอถามหลานว่ารู้สาเหตุไหมทำไมเขาถึงทำกับหนูขนาดนี้
หลานบอกตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับและยังพูดคุยกับหลานชายเสร็จนะครับ
ก็รีบไปรับออกมาเลยแล้วก็พาไปหาหมอตรวจร่างกายอย่างละเอียดฮะ
ขณะที่วันนี้นะครับนายเอผู้เสียหายนะครับไปที่สอนอทุ่งครุพร้อมกับน้าสาว
เพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมแล้วก็เอาใบรับรองแพทย์นะครับ
ที่ตรวจร่างกายว่าถูกทำร้ายไปยื่นต่อพนักงานสอบสวนด้วย
นายเอเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่าเขาเนี่ยไปเรียนโรงเรียนแห่งนี้ได้ประมาณสองสัปดาห์วันเกิดเหตุ
วันเกิดเหตุถูกรุ่นพี่เนี่ยห้าคนเรียกมาทำความรู้จักนั่นแน่เรียกมาทำ
แล้วพยายามกระชากแขนเข้าไปในห้องแต่เขาขัดขืน
รุ่นพี่คนนี้ยิ่งใช้กำลังบังคับเลยบีบคอนะกดหัวลงกับพื้นกดตัวลงกับพื้น
เขาพยายามดิ้นจะสู้จะขัดขืนจนรุ่นพี่รุ่นพี่ปล่อยตัวออกมา
ผ่านไปสองชั่วโมงมีเพื่อนมาบอกว่ารุ่นพี่กลุ่มนี้เรียกกลับไปอีกนะ
เพื่อให้ไปขอโทษรุ่นพี่ตัวเขาก็นะฮะทั้งที่รู้ไม่ผิดอะแต่อยากจบอะ
แต่รุ่นพี่ไม่จบคราวนี้บังคับให้อมอวัยวะเพศเลยครับ

ผมก็คิดว่าเขาทำเล่นนะแต่เขากระชากแรงมากครับ
แบบกระชากให้ผมทำให้ได้กดหัวผม ผมก็ขัดขืน
ผมก็เขาก็ต่อยไหล่ผมแรงแรงหลายครั้ง
เป็นรุ่นพี่ทั้งหมดเลยไหมคะในกลุ่มที่ทำร้าย

ห้าคนครับ ห้าคนแต่ที่บังคับให้ให้ทำ

เห็นบอกว่าบอกว่าที่นี่กฎโรงเรียนคือรุ่นพี่เป็นใหญ่ด้วยถูกไหมครับ เขาบอกว่าไงบ้างครับตอนนั้น ครับผม

รุ่นพี่ก็ทำถูกเสมอ

น้ามาบอกว่าจริงแล้วทางโรงเรียนมาขอร้องอย่าแจ้งความได้ไหม

แต่ผู้ปกครองบอกจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจสนทุ่งครุอะนะ
ยังไม่ขอเปิดเผยข้อมูลทางคดี
ทราบเพียงว่าโรงเรียนได้พักการเรียนรุ่นพี่ทั้งห้าคนแล้วนะครับ

นะฮะกองบัญชาการตำรวจนครบาลจะแถลงข่าว

รอฟังดูน่าสนใจเหมือนกันนะฮะกรณีนี้นะ
เรื่องนี้ผู้ปกครองก็ไม่ปล่อยให้ลูกเรียนต่อแล้วล่ะค่ะ